คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ที่แม่ห้องศรเนี่ยต้องบอกว่าหนักเลยอะโดยเฉพาะช่วงกลางคืนเนี่ย
ฝนตกลงมาเป็นอย่างหนักแล้วกลายเป็นว่าน้ำป่ามันหลาก
คือหลากถล่มเข้าหมู่บ้านแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่เนี่ย
ที่พยายามจะเข้าไปอยู่บริเวณจุดนั้นโอ้โหรถราของเจ้าหน้าที่เอง
ก็ถูกพัดจมโครนหมดเลยนะคะทางด้านของรองผู้ว่า
จังหวัดแม่ห้องศรค่ะคุณสมชายลีล่าน้อยนะคะ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปสำรวจกันเนี่ย
คุณผู้ชมลองดูนะวรรณอุทยานถ้ำปลาตรงนี้
ตำบลห้วยผาที่อำเภอเมืองนะคะ คือฝนตกลงมาอย่างหนักจริงๆ
น้ำป่าจากลำห้วยแม่สงีแล้วก็ลำห้วยผา
แล้วพอเวลาเหตุมันเกิดช่วงกลางคืนเนี่ยมันป้องกันยากมากนะคะ
น้ำป่าพัดเอาดินโครนเศษซากไม้ก่อย่าโอ้โหสิ่งต่าง
คุณผู้ชมดูสภาพนะคะนี่คือเจ้าหน้าที่ถ่ายภาพเอาไว้ได้ตอนเข้าไป
มันทับถมกันเป็นจำนวนมากตั้งแต่สะพานทางเข้าถ้ำปลา
ไปจนถึงตัวอาคารตรงบริเวณนี้นี่ดู คือเสียหายหมดเลยค่ะ
รถยนต์ของเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการถูกพัดจมโคลนไปถึงสามคันนะคะ
มอเตอร์ไซค์ด้วยอีกสามคันร้านค้าจำหน่ายต่างๆอาหารของที่ระลึก
เขาสร้างกันไว้เป็นห้องแถว ถูกน้ำป่าพัดเสียหายรวมเจ็ดร้านเลยค่ะ
ตรงบริเวณจุดชมวิวตรงชมถ้ำปลาที่มีปลาพลวงเนี่ย
โอ้โหนักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะตรงนี้เนี่ยที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากปลามันจะเยอะมาก
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าตรงเนี้ยน้ำเนี่ยท่วมไม่ถึง
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำมันก็ยังหลากมาท่วมวรรณอุทยานถ้ำปลา
อันนี้ถือว่าหนักที่สุดเท่าที่เคยมีมา คาดว่าน่าจะใช้เวลาในการฟื้นฟูนานกว่าสองสัปดาห์นะคะ
ถึงจะเปิดให้บริการได้ตามปกติ ตอนนี้ยังคงต้องปิดไว้ก่อน
ตรงถนนทางหลวงสายหนึ่งศูนย์เก้าห้าค่ะช่วงก่อนถึงวรรณอุทยานถ้ำปลาประมาณสี่ร้อยเมตร
ไปดูกันหน่อยดินสไลด์ค่ะแล้วก็หินก้อนใหญ่น้ำหนักเป็นร้อยตัน
หล่นลงมานะคะปิดทับถนนเนี่ยหนึ่งช่องจราจรเข้าไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายออกได้เลยค่ะ
ส่วนบริเวณตรงวัดภูสมะวนารามตำบลปางหมูนะคะที่อำเภอเมือง
น้ำจากลำห้วยแม่สงีและลำห้วยแม่สงาไหลบรรจบกันก็พัดพาเอาสะพานซูตองเป้ตรงนี้เป็นสะพานอธิษฐาน
มีคนมาอยู่ตรงนี้นักท่องเที่ยวจะมาเยอะแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลย
และยอดนิยมของแม่ฮ่องสอนด้วยโอ้ขาดครึ่งเลยสะพาน
แล้วก็กลายเป็นทางน้ำไหลผ่านยาวกว่าห้าสิบเมตรทุ่งนาข้าวที่กำลังเขียวขจีเนี่ย
ได้รับความเสียหายหมดเลยนะคะน้ำในท่วมขังโอ้โหตรงบริเวณนั้น
ความเสียหายกว่าสี่ร้อยไร่เลยค่ะ คือสภาพรถทุกสิ่งทุกอย่าง
ส่งกำลังใจให้จริงจริงนะคะแล้วก็ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปเยียวยาเร่งด่วนเลยค่ะ ความเสียหายจะประเมินออกมาเป็นตัวเลขเท่าไหร่
มีใครบาดเจ็บศูนย์หายหรือไม่เดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างละเอียดด้วยนะครับ